ณวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครนายยกนะครับ
ที่วัดแห่งนี้เขามีสาราตั้งบูชาท้าเวสวรรณด้วย
ก็ให้คนเข้าไปกราบไหว้บูชาตามปกตินะ
ขอโชคขอลาบขอเลขขออะไรก็ว่ากันไป

คุณบุ๊คนี่คือไปถวายน้ำแดงไปจุดทูปไหว้
คือคนอื่นเขาไปไหว้ตามปกติ
แต่ผู้ชายคนนี้แต่งตัวอย่างกับคาร์บอยเนี่ย
ไปไหว้ไม่ปกติที่ว่าไม่ปกติมีหลายอย่าง
โดยเฉพาะจุดทูปเป็นกรรม
เคาะหัวท้าเวสสุวรรณสาธุให้คุณผู้ชมไปดูวงจรปิดกัน

ทำไมถึงกล้าคุณ ทำไมถึงก
วิธีการขอพรแบบใหม่เหรอไม่ใช่นะ
ระวังท้าเวสวรรณท่านจะฟาดกลับนะ
เออนะคุณผู้ชมฮะเคาะซะดังเลยนะ
ผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมแปลก
ในการที่จะมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ศาลาท้าวเวสสุวรรณในอำเภอเมืองนครนายกนะฮะเป็นวัดแห่ง
นะครับชายคนนี้เปิดประตูเข้ามาเสียงดังนะเนี่ยดูนะลากลากกรอนไปด้วยโอ้เปิดเข้ามาเสียงดัง
พุ่งมาตรงที่ถาดผลไม้ก่อน

ยกไอ้ที่ครอบถาดผลไม้ออกแล้วก็ไม่ได้วางดีๆนะครับ

แล้วก็ดูเรื่องของผลไม้ทำผลไม้ลงผลไม้หล่นไปหมดเลยนะฮะ
ตัวเขาเองก็แต่งตัวดีนะคุณอย่างที่บอกเห็นไหมแต่งตัวอย่างคาร์บอยนะ
นะครับก็มีทั้งเสื้ออะไรนะลายสก๊อตนะมีเหมือนผ้าพันคอกระเป๋าคาดเอวเลยแต่งตัวดีนะครับ
แต่ทีนี้มาทำวิธีแปลกที่นี่คุณผู้ชมพฤติกรรมเขาเป็นไงบ้างรู้ไหมคุณ

เนี่ยเดินเปิดที่ครอบของถวายผลไม้ถวายจากนั้นจุดทูบทั้งกำมาคุณ

จุดทูปทั้งกรรมจุดจนไฟลุกไอ้เราก็กลัวไฟม่งไฟไหม้เอานะฮะ
เทียนเทินมีกี่เล่มนะที่ชาวบ้านเขาเอามาวางไว้เพื่อให้ชาวบ้านมาจุดศักระคุณ
เทียนมีกี่เล่มเอามาจุดซะหมดเกลี้ยงเลยทูบมีกี่ดอกเอามาจุดซะหมดเลย
แล้วก็เปิดน้ำแดงเนี่ยเทราดของเส้นไหว้หนำซ้ำนะคุณอย่างที่เป็นพีคสุด
ก็คือเอาทูบทั้งกำเนี่ยไปเคาะหัวองค์ท้าเวสวรรณที่มีความสูงประมาณเมตรยี่สิบ
แล้วหลังจากนั้นเอาน้ำแดงมายืนซดต่อหน้าท้าเวสวันเลย
ยืนอยู่ตรงนี้เป็นเวลาเกือบสิบนาทีมีบางจังหวะนะเหมือนยืนไหว้ละคุณ
แต่ท่องมนต์คาถาอะไรก็ไม่รู้คือฟังไม่ออกนะครับ
หลังจากนั้นนี่จังหวะพีคสุดก็คือเอาเนี่ยทูบไปฟาดหัวท้าเวสวรรณฮะ
หลังจากนั้นเดินออกจากสาราขับมอเตอร์ไซค์ออกจากวัดไปนะครับ
ทีนี้ไปพูดคุยกับทางวัดทางวัดบอกไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ทีนี้เอากล้องวงจรปิดออกมาดูเห็นแบบนี้พฤติกรรมแปลก
ก็เลยเอาภาพจากวงจรปิดมาเตือนกันไว้นะครับ
โชคดีที่ไม่เกิดความเสียหายแก่ท้าเวสวันแล้วก็สถานที่แห่งนี้นี่คุณ
ท้าเวสวันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะ
ขณะที่ทางวัดไม่ติดใจเอาความแต่ก็ปริ้นต์รูปของผู้ชายที่ก่อเหตุ
ไว้ตรงสาราองค์ท้าเวสวันเลยเพื่อเตือนภัยให้กับสังคมและวัดต่าง
ได้รับรู้ว่าถ้าผู้ชายคนนี้เข้ามา
เขาอาจจะมีพฤติกรรมที่แปลกพิเลนพิเลนในการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และกลัวว่าจะไปก่อเหตุที่วัดอื่นอีก
ผมดูคลิปเกิดทั้งหมดนะคุณเป็นสิบนาทีผมกลัวไฟไหม้
เขาจุดทูบเป็นกรรมให้ไฟมันลุกแล้วก็ไปหย่อนในกระถางดอกไม้หมดเลยคุณ
อันนี้จุดเทียนเทียนมีกี่เล่มจุดหมด
ทูบมีกี่ดอกจุดหมดเกลี้ยงเลยนะครับ